พ่อแม่ผู้ปกครองก็คงเป็นห่วงแหละลูกหลานเรียนหนังสือแล้วเวลาจะกลับบ้าน
บางทีเจอคนทำอะไรไม่ดีกับลูกนี่เกิดขึ้นกับนักเรียนหญิงมสอง สองคนนะ
น้องผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาก็กำลังจะข้ามถนนกลับไปฝั่งนู้นนั่นแหละ
จะกลับบ้านหลังเลิกเรียนปรากฏว่ามีผู้ชายมาดึงแขนแล้วก็เอาตัวน้องไปก่อน
เฮ้ยคือทำแบบนี้เลยอะน้องตกใจที่น้องยืนอยู่ทั้งสองคนเนี่ยรอให้การ
กับตำรวจตัวสั่นเลยนะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พอคุณตำรวจมาก็บอกว่าหนูใจเย็นนะ
ค่อยเล่าให้พี่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือน้องบอกว่าหนูกำลังจะเดินข้ามถนน
ซอยฝั่งตรงข้ามหนูเดินออกจากโรงเรียนกันมา

จังหวะที่หนูจะรอข้ามถนน
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆไม่น่าจะถึง ยี่สิบห้า
เขามาจากข้างหลังแล้วเขาจับแขนหนู

แล้วหลังจากนั้นดึงตัวน้องผู้หญิงเข้าไปกอด

เนี่ยเหมือนจะลวนลามไงเสร็จแล้วปุ๊บพอกอดเสร็จปุ๊บหนีไปเลยอ้าว

ตกใจด้วยน้องก็วิ่งกลับมาที่โรงเรียน

พอคุณครูทราบเรื่องก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้เขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยนะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดริมถนนตามฟุตปาด

คือเขาคิดว่าคนที่มาก่อเหตุ
เป็นวัยรุ่นที่แบบเตรอยู่ในพื้นที่ค่ะ

สัญญาณแห่งความไม่สบายใจมาแล้วนะ

ใช่ไม่รู้ไงดอมว่ามันจะไปมีพฤติกรรมอย่างอื่นหรือเปล่า
ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองดูข่าวนี้ก็คงเป็นห่วง

หลังจากนี้คงทางโรงเรียนเองก็จะต้องมีคุณครูเนี่ย
มายืนอยู่มาดูแลความเรียบร้อยหน้าโรงเรียนมากขึ้น

ก็ต้องเฝ้าระวังล่ะค่ะแล้วก็ถามว่าคนก่อเหตุล่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตามตัวมา

จริงน้ำแข็งเชื่อแหละว่าหลายโรงเรียนก็ต้องมีมาตรการเรื่องนี้ในการป้องกัน
อย่างพี่เบิร์ดโรงเรียนเราสองคนอะฝั่งตรงข้ามโรงเรียนที่มันแบบเปลี่ยวๆอะ ครับ
คืออาจารย์เขาก็ต้องไปอยู่ฝั่งป้ายรถเมย์ฝั่งโน้น
เพื่อที่จะแบบส่งเด็กขึ้นรถดูเรื่องความปลอดภัย
คือถ้าอาจารย์กำลังไม่พอผมไม่แน่ใจว่าทางโรงเรียนเนี่ย
อย่างโรงเรียนเราเมื่อก่อนมีกองร้อยพิเศษ
ก็ให้ลองไปช่วยดูแลก็ได้นะครับค่ะ

หรืออาจจะต้องฝากตำรวจสภเมืองลำปางอะ
แวะมาหน่อยแวะมาหน่อยขี่ตรวจตราหน่อยนะ